เกาะกระแสค่ะโอ้โหตอนนี้หนังโฟลคิงดังมาก

หนึ่งในนักแสดงนำเนี่ยที่หลายคนเซอร์ไพรส์มากก็คือพี่แหลมนะคะ
ที่บอกว่าเป็นอดีตเพราะว่าคือเขาวงเขาแตกแล้วนะคะ
นี่เป็นหนังเรื่องแรกเลยนะคะรับบทเด่นด้วยนะคะ
ถ้าใครเป็นแบบอาชีวะยุคนั้นเนี่ยรู้จักแน่นอนประธานกระหนก

วันก่อนคิดว่ามีคนตีกันที่โรงหนังเรื่องนี้นี่เองเหรอ
แต่ว่าเขาไม่ได้ตีกันนะคะคุณผู้ชมเป็นการแสดงนะคะ
คือพี่แหลมเล่าให้ฟังนะคะช่วงโควิดที่ผ่านมา

เขาแขวนไมค์นะคะแล้วก็ไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวช่วยคุณพ่อ

พ่อเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยค่ะโกรุ่งนะคะ

เขาบอกว่าเอาโควิดอะเนาะไม่มีงานร้องเพลงก็ต้องทำธุรกิจไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวจะมีโซโลอัลบั้มนะคะ
แล้วก็จะมีงานคอนเสิร์ตสดแบบนี้ด้วย

เอาเป็นว่านะคะเราไปฟังทั้งหมดจากพี่แหลมกันเลยค่ะ
คุณพ่อเป็นนักทำก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ผมก็เลยถือโอกาสทำร้านกาแฟอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
แล้วมันก็เป็นชีวิตที่ผมได้เยี่ยมชมแล้วมันก็แฮปปี้มากเลยนะ
ผมได้พบเจอเพื่อนใหม่ได้เจอแฟนเพลงใกล้ชิดได้พูดคุยกัน
ใช่เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ลงเข้ามาเล่น

เชื่อว่าปีหน้าน่าจะได้ออกใช่ครับ
ผมยังคง มีฝันกับเรื่องดนตรีอยู่อีก มากมายครับ
ค่ะรอฟังพี่แหลมร้องเพลงนะคะ

แต่ว่าท้ายที่สุดเขาจะเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าการที่ไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะคะท้ายที่สุดแล้ว
คือมันก็จะเกิดเรื่องไม่ดีกับครอบครัวกับตัวเราด้วย